ดูเรื่องราวบนท้องถนนกันบ้างนะฮะ
พยาบาลสาวขับรถเก๋งอยู่ดีเจอรถกระบะปาดหน้าคุณวราพร
ปรากฏว่าทำให้พยาบาลสาวขับรถไปชน

ทีนี้ครับตามล่าหารถกระบะภาพจากกล้องเนี่ย
สามารถจับภาพรถกระบะได้แล้วนะฮะ

นี่แหละฮะจังหวะที่รถพยาบาลเนี่ย
ชนเข้าข้างทางกับเสาไฟฟ้าแบบนี้คุณ
เสาไฟฟ้ามันเอียงเลยนะฮะ
คือโดน ปาดหน้าแล้วก็เลยเสียหลัก นี่ครับ

สามารถจับภาพรถกระบะต้นเหตุได้แล้ว
ชนเสาไฟฟ้าพังยับเลยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณตรงข้ามวัดหนองแช่แว่น
ถนนสุขประยูนที่ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ

ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
จากภาพวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
และอีกส่วนหนึ่งนะครับได้มาจากกล้องหน้ารถของประชาชนที่จับภาพได้
ขณะรถต้นเหตุขับมุ่งหน้าเส้นทางเข้าไปยังอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ปล่อยควันดำถมึนแบบนี้นะครับ
ตำรวจสพพานทองตรวจสอบวงจรปิดอย่างละเอียด
หลังเกิดเหตุนะฮะได้แบกความเย็นคุณ
แบกความเย็นของรถขับหลบหนีไป
ควันดำขมงโฉงเฉงแบบเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็หลบหนีไปทางเส้นอำเภอพนัฐนิคมอย่างรวดเร็วนะครับ

ว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์น่าจะรู้ตัว

เร็วมากแล้วก็ควันมันดำด้วยมันบังนะครับทีนี้ก็ต้องฟังทางตำรวจนะฮะว่าตำรวจเนี่ยจะคลี่คลายคดีนี้อย่างไรนะฮะ โอ้โห อ่านะครับก็
เหตุการณ์นี้นะฮะทำให้พยาบาลสาวชื่อว่านางสาว
ดวงพรธรรมนิติเวศอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งเป็นพยาบาลโรงพยาบาลบ้านบึง

สภาพรถของพยาบาลด้านข้างพังยับแบบนี้
โอ้ไปอัดกับเสาไฟนะฮะ